ทางด้านประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งให้ปรับตารางเวลาของรถบัสนะครับ
นำประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
โดยขอให้เดินทางเข้ามาถึงพื้นที่ก่อนเวลาเจ็ดนาฬิกา
นายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทยออกหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน
และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกจังหวัด
บอกว่าที่ประชุมกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือกอรศสนามหลวงได้ประชุมหามรือกันเพื่อแก้ไขปัญหา
ประชาชนที่เดินทางมาเข้าแถวขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ที่บริเวณท้องสนามหลวงมีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่ละวันครับ

ปรับเวลาของการอำนวยความสะดวกของประชาชนจากต่างจังหวัด
ที่จะเข้ามาท้องสนามหลวงจากทั้งสี่จังหวัดสี่ภาคนะครับ

โดยจะต้องจัดตารางของรถบัส
ให้เข้ามาในพื้นที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางก่อนเวลาเจ็ดนาฬิกา
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไป
เพื่อลดภาระการจัดแถวเข้าไป
ในบริเวณพระบรมมหาราชวังของกอรศ.
นอกจากนี้ประชาชนที่มาจากต่างจังหวัด

เพื่อป้องกันการแอบอ้างเข้าแซงคิว

โดยให้ประชาชนที่มาลงทะเบียนไว้
กับหมู่บ้านตำบลหรือชุมชนเท่านั้นจึงจะเดินทางมาพร้อมกับรถบัสในนามของคณะจังหวัดได้
ด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจร
ลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยของการปิดการจราจร ยี่สิบเจ็ด เส้นทางรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
พร้อมระบุว่าภาพรวมเป็นที่น่าพอใจอย่างมากเพราะตั้งแต่ช่วงเช้าการจราจรหลายพื้นที่คล่องตัวดี
แต่จะมีปัญหาเฉพาะเส้นทางที่มาจากฝั่งธนบุรีเพื่อเข้าพระนครแต่รถก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้
จากแยกวิสุทธิกษัตริย์เข้าไปที่แยกจบรอ
อีกเส้นทางมาจากทางด่วนยมราชเข้าถนนหลานหลวง
่งหน้าสู่แยกจอปรซึ่งเป็นจุดหมุนเวียนของรถที่มาจาก๒พื้นที่
และหลังจากนี้อาจจะพิจารณาเปิดเส้นทางก่อนเวลาที่กำหนดไว้
เพราะประชาชนหันไปใช้ระบบขนส่งมวลชนมากขึ้น
ทำให้การจราจรระยะหลังไม่ส่งผลกระทบมากนัก ขณะที่การรักษาความปลอดภัยที่ท่าเรือนั้นมีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าทหารเรือตำรวจและทหารประจำจุดหน่วยละสองคนเพื่อดูแลความปลอดภัย
โดยจะควบคุมจำนวนคนในการขึ้นลงเรือแต่ละลำ
ไม่ให้เกินจำนวนที่เรือนั้นสามารถรองรับได้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุครับ